ถือว่าเข้มข้นเลยนะครับเป็นสุดสัปดาห์ที่ถือว่าสนุกมาก
โดยเฉพาะการเจอกันของบิ๊กแมทสองคู่นะครับนั่นก็คืออ่า
ท่าเรือบุกไปเยือนแบงคอกแล้วก็บุรีรำเปิดบ้านเจอกับเมืองทองครับ
นัดที่สิบเอ็ดนะครับของศึกไทยลีกแบงคอกครับ
ในชุดลายแดงดำอันดับหกเปิดบ้านเจอกับการท่าเรืออันดับที่สี่ครับ
เกมเนี่ยก็สนุกนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงครึ่งหลัง
ท้ายเกมนี่แหละครับมีจังหวะครับได้ซัดลูกนี้นาทีแปดสิบเจ็ด
เซโกโซเรสเนี่ยยิงจังหวะแรกแล้วบอลเนี่ย ติดบล็อกนะครับ
ของแนวรับเจ้าถิ่นแต่มันกลายว่าลูกนี้เหมือนบอลไปหยุดให้ทาง
ณัฐวุฒิสมบัติโยธาตัวสำรองตวัดยิงเข้าไป และจากนั้นนะครับ
นาทีแปดสิบแปดทิสตองโดก็ไปถูกเควินดิโรมรำนะครับ
กระแทกล้มในกรอบเขตโทษแต่ผู้สินเนี่ยปล่อยให้เล่นต่อแล้วก็ไม่ได้เช็ค
วี เอ อาร์ ก่อนที่จะแจ้งว่า วี เอ อาร์ ขัดข้องนะครับ
ทำให้ฝั่งแข้งเทพไม่พอใจโดยเฉพาะทิสตองโดที่เข้าไปประท้วง
หลังจากจบเกมอีกรอบแล้วก็ถูกใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงด้วย
จบเกมครับท่าเรือมียี่สิบสองคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับสอง
ส่วนแบงคอกนั้นมีสิบหกคะแนนอยู่อันดับแปด
ซึ่งแข้งเทพยืนยันว่าจะทำเรื่องประท้วงผู้ตัดสินจากกรณีนี้แน่นอนครับ
อีกคู่ที่น่าสนใจบุรีรามยูไนเต็ดครับ
อันดับสิบเอ็ดพบกับเมืองทองทีมอันดับสิบครับ
จังหวะที่วิเล่นพ็อปยิงไปติดแขนของสุประชัยใจเด็ดในเขตโทษ
และพอเช็คเสร็จปั๊บ ตัดสินใจครับ ให้จุดโทษ เมืองทองได้จุดโทษแล้วก็ยิงเข้าไปโดยดาเล่ครับ
ทีมเยือนแซงนำสองต่อหนึ่ง เกมยังสนุกเข้มข้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
บุรีรัมย์ก็เปิดเกมบุกเต็มสูบแต่พอไม่ได้พวกเขามาเสียจังหวะนี้ครับนาที เจ็ดสิบเจ็ด
เหลือครับสามต่อหนึ่งบอลตกพื้นนะครับเลยรับยากด้วย
และอีกสองนาทีต่อมาอภิวัฒน์ง่วนลำหินครับเติมขึ้นมา
มงจากลูกเตะมุมให้กับบุรีรัมย์ได้มาสองต่อสาม

จบเกมเมืองทองบุชนะสามสองครับ
ก็เป็นการคุมทีมคว้าชัยสองนัดติดต่อกัน

ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดส่วนบุรีรำนั้นสิบเอ็ดคะแนนเท่าเดิม
ยังอยู่อันดับสิบเอ็ดครับผลอีกสองคู่
เชียงรายยูเนเต็ดนั้นแพ้ให้กับบีจีปฐุมไปศูนย์ต่อ
บีจีนำจ่าฝูงต่อนะครับยี่สิบเก้าคะแนน
แล้วก็ระยองเอฟซีก็คว้าสามแต้มแรกนะครับ
ในซีซั่นนี้นะครับก็เป็นชัยชนะนัดแรกแล้วก็เป็นคะแนนแรกเลยแหละครับ
ในหลีกครั้งนี้ชนะตราดไปสองต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบแปด

ทีมอันดับแปดด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับ ได้ทั้ง สอง ประตูจากเปคิโน่ผู้เล่นตัวใหม่ชาวบราซิลนาที สามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบเก้า
ท้ายเกมแล้วนะครับจบเกม
แต่ประตูได้เสียดีกว่าแปดลูกจึงขึ้นมารั้งอันดับสิบสาม
ส่วนเกษมบัณฑิตมีสิบเก้าคะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับแปดครับ
โปรแกรมวันนี้ตอนเที่ยงสุราธานีเจอกับชนบุรีนะครับ
ถ่ายทอดช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐนะครับ